แต่ในแง่ของตำรวจเรื่องหนึ่งห้าเจ็ด

คือส่วนใหญ่จะเป็นตำรวจทางหลวงในงานเลี้ยงวันนั้น
คนคนก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดโอนคดีมาอยู่กองปราบ
กองปราบขึ้นอยู่กับสอบสวนกลาง
ตำรวจทางหลวงก็ขึ้นอยู่กับสอบสวนกลาง
มันจะมีการแบบช่วยกันไหม
เดี๋ยวคนนั้นโดนคนนี้ไม่โดนคนนี้จะหลุดหนึ่งห้าเจ็ดอะไรอย่างนี้
อาจารย์อาจารย์ มอง ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้
คือสอบสวนกลางเนี่ยแน่นอนจะมีตำรวจทางหลวงส่วนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดสอบส่วนกลางนี่แหละครับครับ
แล้วก็จะมีตำรวจพื้นที่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในงานเลี้ยงด้วยนะครับ
แต่การดำเนินการเรื่องทางวินัย ก็จะมีจเรตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งโดยหลักสายการบัญชาของตำรวจเนี่ย เจรตำรวจแห่งชาติก็จะเทียบเท่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็จะดูอีกส่วนหนึ่ง แยกจากสอบสวนกลาง
ฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้จะมีหน่วยหลักๆคือสอบสวนกลางเรื่องคดีอาญา ก็ว่าไป
ทางวินัยราชเกี่ยวข้องกับอาญาจเรก็จะสอบไป
เพราะฉะนั้น ถ้าจะถามว่าจะช่วยกันไหมผมว่าหนึ่งเจเลก็จะดูอยู่
สองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านเนี่ยออกมาการันตี
พอดีหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบจริงแล้วผมเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับผู้บัญชาการท่านปีงนะฮะ
นักเรียนในร้อยเนี่ยห่างกันปีหนึ่ง นักเรียนในร้อยตำรวจเนี่ย ในร้อยตำรวจ
แล้วพอดีบังเอิญก็เคยอยู่กองปราบด้วยกันอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็เคยอยู่ชมรมเดียวกันด้วยชมรมดาบสากลเนี่ย ครับ
ผมก็รู้จักกันมาหลายหลายสิบปีแล้ว สิ่งที่ท่านพูดเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านทำจริง
ที่ท่านบอกท่านไม่ท่านไม่ช่วยใครหรอก ขอยืนยัน ครับ
ใช่ฮะเนื่องจากเราเคยทำงานด้วยกันและคนเราเนี่ย ถ้าบอกรู้จักกันตอนเด็กๆเนี่ยสำคัญ
ผมว่าหลายท่านน่าคงเห็นตรงกันนะ ว่าถ้าเรารู้จักกับเพื่อนเราสักคนหนึ่งตอนเด็กเนี่ย
เวลาเติบโตขึ้นมาเนี่ย ลึกๆเนี่ยนิสัยใจคอผมว่าไม่ได้เปลี่ยนมากแล้ว
ถ้าไม่มีปัจจัยอะไรที่มาแทรกแซงให้เขาเปลี่ยนคนเนี่ย ครับ
แล้วผมเนี่ยก็เห็นการเติบโตนะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะการทำงาน
วันนี้ท่านก็มาพูดต่อหน้าสื่อ ผมว่าเรารอติดตามเลยครับ
ประการต่อมาคือ สื่อมวลชน ประชาชน สังคม แน่นอนครับ
ผมว่าติดตามและมีหลายหน่วยงานมาบูรณาการทำงานร่วมกัน พูดง่ายๆเบี้ยวยากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์
ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ